ขอบคุณท่านประธานค่ะดิฉันธีรรัตน์สำเร็จวานิช
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร กรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทย
ขอร่วมอภิปรายตามมาตรา หนึ่งห้า
เพื่อที่จะสักถามข้อเท็จจริงและเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี
ท่านประธานค่ะวันนี้ตัวเลขตัวเลขผู้ติดเชื้อ
ทั้งในกรุงเทพมหานครและในประเทศไทยสูงขึ้น
เฉพาะที่มีรายงานเข้ามานะคะที่ฉันติดตามอยู่นี่

ดิฉันคิดว่าวันนี้ผู้ติดเชื้อน่าที่จะเหยียบ สามหมื่น รายค่ะ
ในสภาพการที่รัฐบาลขาดความจริงใจ
มาตรการการป้องกันที่ขาดความชัดเจน
กลับไปกลับมาผิดที่ผิดเวลาทุกครั้ง
หรือการอนุมัติให้ฉีดวัคซีนในเด็กได้
โดยที่ไม่ต้องผ่านการทดลอง
หรือแม้แต่ไม่ต้องลดปริมาณวัคซีน

เมื่อวานนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์เข้ามาพูดในสภาแห่งนี้ว่า
คนไทยได้ฉีดวัคซีนจำนวนเท่านู้นเท่านี้
ทะลุเป้าตามที่วางไว้
พูดว่าคนไทยได้ฉีดวัคซีน
ที่เข้ามาโดยการอนุมัติจากรัฐบาลเท่านั้น
ท่านพูดเหมือนเป็นบุญคุณกับคนไทยนะคะ
แต่ท่านทราบไหมคะจากมาตรการที่ท่านกำหนด
ไม่ยอมให้เอกชนนำเข้าวัคซีนนั้น
มันทำให้เกิดความสูญเสียมากมาย
และประชาชนคนไทยจะไม่มีวันลืมค่ะ
ในวันที่พี่น้องประชาชนต้องไปนอนตายอยู่ข้างถนนอย่างอเน็ตอนาจ
ในวันที่มีผู้ป่วยติดเชื้อโควิดไปนอนรอเตียงในโรงพยาบาล
ที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้รับการรักษา
ในวันที่สมาชิกในครอบครัวต้องจากไป
ยังไม่มีวันได้กลับมาอย่างที่ไม่ควรจะเป็นค่ะ
ดิฉันไม่ทราบว่ามันเป็นความจงใจของพลเอกประยุทธ์เอง
ที่ต้องการพูดเพื่อที่จะเอาความดีใส่ตัว
และยกความผิดพลาดทั้งหมดให้กับพี่น้องประชาชนหรือเปล่า
แต่ฉันถือว่ามันเป็นความผิดที่ไม่น่าให้อภัยเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ไปกว่านั้นค่ะตลอดแปดปีที่ผ่านมา
ที่พลเอกประยุทธ์ดำรงตำแหน่งอยู่ในฐานะนายกรัฐมนตรี
เมื่อบริหารราชการผิดพลาดล้มเหลว
ผลเอกประยุทธ์ยังไม่เลิกโทษและกล่าวหารัฐบาลในอดีต
ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลในสมัยนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตร
หรือเมื่อสักครู่ค่ะก็มีคณะรัฐมนตรีนะคะ
ได้กล่าวถึง ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร
ในเรื่องของเหมืองทองอัครา
มากี่ปีแล้วคะท่านยังโยนความผิดให้กับรัฐบาลในสมัยก่อน

และนี่แหละค่ะคือปัญหาที่สำคัญที่ผลเอกประยุทธ์จันโอชา
ไม่เคยรู้เลยว่าตัวเองนั้นคือต้นเหตุของความเสียหายทั้งหมด
ที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
เมื่อวันที่เก้ากุมภาพันธ์ค่ะ
มีข่าวว่ารัฐบาลเตรียมปลดโควิดออกจากสิทธิ์การรักษาฉุกเฉิน

และปรับโควิดให้เป็นโรคประจำถิ่น
พักเพื่อไทยขอให้รัฐบาลทบทวนเสียใหม่นะคะ
เพราะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม
ยังเป็นการผลักภาระให้กับพี่น้องประชาชน
รัฐบาลควรที่จะเรียนรู้ความผิดพลาดจากอดีต
ว่าการบริหารงานที่ผ่านมาทำให้ประชาชนเสียชีวิตจากการติดโควิด
และไม่มีที่รักษาเป็นจำนวนมาก
มันจึงเป็นความจำเป็นที่เราจะต้องเฝ้าติดตามอย่างระมัดระวังที่สุด
มันไม่ใช่เวลาที่ท่านจะมาปลดให้โรคโควิดนั้นเป็นเหมือนโรคทั่วไปค่ะ
เพราะขณะนี้ยังไม่มีอะไรมารับรองว่า
โควิด สิบเก้า จะเป็นโรคประจำถิ่นได้
เนื่องจากว่าโรคประจำถิ่นนั้นท่านสามารถจะต้องบอกได้ถึงพฤติกรรมของโรคนั้น
เราสามารถที่จะทราบได้ว่าเกิดขึ้นในฤดูการใด
เกิดขึ้นแล้วจะเกิดความเสียหายเจ็บป่วยหนักถึงขั้นเสียชีวิตในระดับใด
แม้รัฐบาลจะประกาศว่าถึงปลดโควิดออกจากยูเซฟแล้ว
ประชาชนจะยังรักษาฟรีได้ตามสิทธิ์ที่ตนมี
ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์บัตรทองสิทธิ์ประกันสังคมหรือบัตรข้าราชการ
แต่ในสถานการณ์ขณะนี้ค่ะผู้สื่อข่าวได้รายงานว่า
เตียงของรัฐส่วนใหญ่ได้เต็มหมดแล้วนะคะ
เราไม่มีที่ที่จะสามารถบอกว่าผู้ที่มีสิทธิ์ตามที่กล่าวมานี้
จะได้รับตามสิทธิ์จะได้รับการรักษาตามสิทธิ์อย่างที่ท่านได้กล่าวเลย
ท่านประธานคะทราบหรือไม่ว่า วันนี้ค่ะอาสาสมัครกลุ่มต่างๆ
หรือแม้แต่ทีมงานของพรรคเพื่อไทย
เราได้ลงพื้นที่ไปตรวจหาเชื้อโควิดเชิงลุกกัน
และเมื่อติดแล้วเนี่ยค่ะบางครอบครัวจะเดินทางไปหาหมอยังลำบากเลยนะคะ
เพราะแน่นอนว่ารัฐบาลและโรงพยาบาลของรัฐนั้นไม่มีรถรับส่งผู้ป่วย
หรือถ้าหากว่าผู้ติดเชื้อจะโทรเข้าสายด่วน
แต่ที่บ้านไม่พร้อมเพราะที่พักเป็นแบบอยู่กันหลายคน
เช่นบ้านเอื้ออาทรอาคารชุดต่างหรือชุมชนแออัด
สมาชิกในครอบครัวจะทำกันอย่างไร
และยิ่งถ้าอยู่กับผู้ป่วยถ้าผู้ป่วยอยู่กับผู้สูงอายุในห้องเดียวกัน
ปล่อยให้ติดกันทั้งครอบครัวเช่นนั้นหรือ
ในสภาพเศรษฐกิจที่ตกต่ำแบบนี้นะคะถ้าประชาชนว่างงานเป็นจำนวนมาก
หากรัฐบาลปลดโควิดออกจากยูเซฟนั่นถือเป็นการผลักภาระให้กับประชาชนซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ
รัฐบาลนะคะอาจจะถามความเห็นของประชาชนว่าเห็นด้วยหรือไม่หากจะปลดโควิดออกจากสิทธิการรักษาฉุกเฉิน
วันนี้รัฐบาลต้องสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ
บอกได้ไหมคะว่าถ้าเกิดมีผู้ป่วยติดเชื้อท่านหนึ่งอาการไม่รุนแรงไม่เข้าเกณฑ์การป่วยฉุกเฉิน
แต่มีความจำเป็นต้องกักตัวในสถานที่เฉพาะเนื่องจากที่บ้านไม่พร้อม
โดยงานใดจะเป็นหน่วยงานที่มารับผิดชอบค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น
รวมถึงถ้าเกิดความสูญเสียหน่วยงานใดจะเป็นผู้เข้ามาดูแลในเรื่องนี้
ท่านต้องตอบให้ชัดนะคะเพราะถ้าเกิดว่าท่านตอบเพียงแค่ว่า
ก็ยังรักษาฟรีอยู่แต่เป็นฟรีแบบตามสิทธิ์
คำตอบเช่นนี้ไม่สามารถสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนได้เลย
ที่ทำงานด้วยความเสียสละ ในขณะที่รัฐบาลแสดงความเห็นแก่ตัว
ที่อ้างเรื่องประหยัดงบประมาณแต่กลับใช้จ่ายในส่วนอื่นอย่างฟุ่มเฟือย
ในเรื่องที่ไม่จำเป็น อย่างนี้เราควรจะยกสุภาษิตที่ได้บอกว่า
รัฐบาลชุดนี้มือถือสากปากถือศิลป์
เป็นรัฐบาลคนดี ที่ยัดเยียดความสิ้นหวังให้ประชาชนทุกนาทีไป
รัฐมนูลตามมาตรา สี่สิบเจ็ด วรรคสามระบุว่า
บุคคลย่อมมีสิทธิ์ได้รับการปกป้องและขจัดโรคติดต่ออันตรายจากรัฐ

ดิฉันอยากจะให้รัฐบาลตระหนักค่ะว่าทุกชีวิตมีคุณค่าจะยากดีมีจน
ก็ต้องได้รับการดูแลจากรัฐบาลอย่างเท่าเทียมกัน
ไม่ใช่บริหารราชการเพียงเอื้อประโยชน์ให้พวกพ้องและนายทุนของตนเองเท่านั้น
ดังกรณีสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย
หรือคอปภที่ได้รับคำขอเลิกประกอบธุรกิจประกันภัย สามบริษัทด้วยกันนะคะ
เพราะแนวโน้มการระบาดใหม่กำลังสูงขึ้นบริษัทเหล่านี้กำลังขอเลิกกิจการ
มีประเทศไทยนี่แหละค่ะที่ทำและในจังหวะเดียวกันนั้น
รัฐบาลก็ประกาศปิดประเทศปิดการค้าขายทุกอย่างจนเกินความพอดี
ทำให้ขาดความสมดุลระหว่างการป้องกันการแพร่ระบาดและความเสียหายทางเศรษฐกิจ
นับเป็นต้นทุนมหาศาลที่รัฐบาลได้ใช้ไป ซึ่งดิฉันจะชี้ให้เห็นถึงพิรุธในเรื่องนี้
ในช่วงที่มีการอนุญาตให้ขายกรมธรรม์เป็นช่วงที่ไทยมีวัคซีนแล้ว
ตัวเลขการแพร่ระบาดลดลงบริษัทขายประกันรับเบี้ยเป็นจำนวนมหาศาล
แต่เมื่อมีการระบาดหนักขึ้น บริษัทประกันกลับขอยกเลิกกรมธรรม์เฉยๆ
คณะกรรมธิการคุ้มครองผู้บริโภคได้รับเรื่องร้องทุกข์
ขอความเป็นธรรมจากพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมาก
เกือบสองล้านลายค่ะที่รับความเสียหายจากการถอนประกันภัยโควิด
และยังมีผู้ถือกรมฐานประเภทอื่นอีกนะคะกว่าอีกสิบล้านลาย
ที่เกิดผลกระทบเป็นโดมิโนกับประกันประเภทอื่น
และยังมีอีกเกือบสิบบริษัทค่ะที่กำลังขอปิดตัวเองในขณะนี้
ดิฉันจึงอยากที่จะให้พลเอกประยุทธ์ออกมาแก้ปัญหาเรื่องนี้
ให้ประชาชนด้วยตนเองเพื่อขจัดข้อสงสัยที่ว่า
คำสั่งปิดประเทศที่ไม่ฟังข้อมูลใดจากผู้ทักท้วง
เป็นเพราะต้องการเอื้อให้ในทุนได้ประโยชน์ในธุรกิจประกันภัยใช่หรือไม่
หรือแม้แต่เป็นการขจัดข้อสงสัยที่ว่า
หนึ่งในบริษัทที่ขอปิดกิจการนั้น
เป็นบริษัทที่เคยซื้อที่ดินราคาหกร้อยล้านบาท
จากสมาชิกในครอบครัวของพลเอกประยุทธ์จันโอชานั่นเอง
จากที่เพื่อไทยนะคะได้ชี้ให้เห็นถึงความล้มเหลวของรัฐบาล
ทางด้านสังคมเศรษฐกิจและการเมือง
มีการทวงถามถึงการนำผู้กระทำผิดที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาด
ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ในการที่ปล่อยให้เปิดสถานบันเทิง
หรือมีการลักลอบนำเข้าแรงงานตามชายแดน
เหล่านี้ความคืบหน้าของรัฐบาลไปถึงไหนแล้ว
ดิฉันและเพื่อนสมาชิกขอสอบถามว่ามีการ
นำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษหรือยัง
ในส่วนที่ที่ฉันเป็นความกังวลค่ะนั่นก็คือ
อนาคตของชาติและการศึกษาของเด็กไทย
สถานการณ์การระบาดของโควิดเป็นตัวกระตุ้น
ให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำในประเทศไทย
ระหว่างนักเรียนในเมืองกับนักเรียนชาญเมือง
ได้ชัดเจนมากขึ้น ดิฉันได้มีโอกาส
นะคะรับฟังปัญหาจากผู้อำนวยการโรงเรียน
ตามต่างจังหวัดค่ะท่านได้บอกว่า
ทุกวันนี้ต้องใช้งบประมาณส่วนตัว
หรือการทอดพระป่าสามัคคีเพื่อหารายได้
ความไม่เป็นธรรมตรงนี้เกิดขึ้น

ในขณะที่บางพื้นที่ขอแล้วขออีก
รัฐบาลก็ยังไม่อนุมัติให้
ผลกระทบจากโควิดค่ะทำให้เด็กหลุด
ออกจากระบบการศึกษาจำนวนมากกว่า หนึ่งล้านสองแสนลาย
เด็กส่วนใหญ่ของประเทศยังประสบปัญหา
ไม่สามารถเข้าถึงการเรียนการสอนได้
ข้อมูลของเลขาธิการสภาการศึกษาค่ะ
ให้เห็นว่าร้อยละสิบหกของเด็กนักเรียน

จากวิกฤตยากจนเฉียบพลันของครอบครัว
ผู้ปกครองไม่สามารถแบกรับภาระค่าเล่าเรียนของบุตรหลานได้
มีการพยายามนำวิธีการแก้ไขของรัฐบาลต่างจากหลายประเทศ
เพื่อหวังที่จะเป็นแนวทางให้รัฐบาลไทยได้ศึกษาตาม

จัดหาคอมพิวเตอร์ให้เด็กนักเรียนได้เรียนได้ยืมเรียนฟรี
จัดหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตส่งไปกับรถโรงเรียน
เพื่อที่จะกระจายสัญญาณให้กับนักเรียนได้ถึงย่านที่พักอาศัย
ให้นักเรียนออกให้นักเรียนได้เรียน
และออกคู่มือให้ผู้ปกครองทำความเข้าใจในวิธีการใช้สำหรับการเรียนออนไลน์
สก๊อตแลนด์ค่ะยกเลิกการสอบวัดผลทุกระดับ
เพื่อไม่ให้เด็กถูกกิดกันออกจากระบบการศึกษา
ให้ผู้สอนสามารถประเมินนักเรียนได้ตามดุลพินิจ

ไม่ว่าจะสอบอะไรเด็กจะติดโควิดหรือไม่
ก็ต้องบอกว่าต้องไปตรงนี้คือความแตกต่างค่ะ
เอสโตเนียจัดหาจิตแพทย์นะคะ
จากเด็กไม่สามารถที่จะเดินทางไปโรงเรียนได้
เด็กขาดการเรียนรู้ทางสังคม
รัฐบาลจึงต้องเติมเต็มในส่วนนั้นให้

เด็กนักเรียนต้องกางร่มเรียนออนไลน์กลางแดด
เพื่อรับสัญญาณอินเทอร์เน็ตทุกวัน

ก็ใช้วิธีแจกเงินลายละ สองพัน บาท
แทนที่จะแก้ไขปัญหาอย่างเป็นระบบ

การติดตั้งสัญญาณให้ครอบคลุมพื้นที่
ท่านประธานค่ะการเรียนออนไลน์มันมีค่าใช้จ่ายที่มากขึ้นนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นค่าไฟฟ้าค่าอินเทอร์เน็ต

เพียงพอที่จะแก้ไขปัญหาให้กับนักเรียนได้เลย
ยังมีค่าอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือ
ที่เด็กนักเรียนจะต้องใช้ให้มีประสิทธิภาพเพียงพอ
ที่จะเปิดเรียนในเวลานานได้
อุปกรณ์เหล่านี้กลายเป็นภาระของผู้ปกครองที่มีฐานะยากจน
ถ้าอยากให้ลูกได้เรียนก็ต้องหาเอง
องทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาค่ะ
ได้เคยของงบประมาณจากรัฐบาล
เมื่อปีที่แล้วจำนวน สองพัน ล้านบาท

ทั้งที่กองทุนนี้สามารถช่วยเหลือเด็ก

การของงบประมาณของกสศอย่างไม่น่าให้อภัย

ดิฉันก็ต้องเรียนไปถึงรัฐบาลนะคะว่า
และเรียนการสอนให้ดีขึ้นได้เลย

ตอกย้ำด้วยดัชนีการชี้วัดคุณภาพการศึกษาของไทย
ที่ประกาศว่าความรู้ความสามารถด้านภาษาอังกฤษของเด็กไทยลดต่ำลง

เราได้ยินข่าวจากราชบัณฑิตยสภานะคะ
ได้เปลี่ยนชื่อภาษาอังกฤษอย่างเป็นทางทางการของเมืองหลวงประเทศไทยว่า
สร้างความสงสัยให้กับประชาชนทั่วไปว่าทำไปเพื่อประโยชน์อะไร
โดยงานออกมาปฏิเสธค่ะว่าใช้ได้ทั้งสองชื่อ
แต่นั่นก็ไม่ใช่คำตอบว่าปรับเปลี่ยนแล้วอะไรคือสิ่งที่ประชาชนจะได้ประโยชน์
การที่รัฐบาลไม่ให้ความสำคัญกับการศึกษาของไทย
ตัดงบประมาณด้านด้านการศึกษา
แต่กลับเพิ่มงบประมาณด้านการซื้ออาวุธยุทธโปรกรณ์
เมื่อวานนี้ค่ะบริษัทจากสหรัฐอเมริกา
เปรียบได้กับรัฐบาลชำนาญเรื่องซื้ออาวุธ
แต่ไม่เคยจะติดอาวุธทางปัญญาให้เยาวชน
ว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชาไร้ซึ่งความสามารถในการแก้ไขสถานการณ์วิกฤต
สิ่งที่พลเอกประยุทธ์อ่านให้พวกเราฟังเมื่อวานนี้
ถ้าหากว่าเป็นจริงสักเสี้ยวหนึ่งดิฉันคิดว่าพี่น้องประชาชนคงไม่ลำบากกันขนาดนี้ค่ะ
ดิฉันแนะนำว่าถ้ารัฐบาลนะคะจะปลดโควิดออกจากยูเซฟ
ขอให้พิจารณาให้ดีเสียก่อน
ว่ารัฐบาลกำลังจะทำลายผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนและประเทศชาติหรือไม่
หรือถ้าหากว่ารัฐบาลอยากจะทำอะไรสักอย่างอยากจะยุบอะไรแล้วเกิดประโยชน์
ดิฉันขอเสนอว่าให้รัฐบาลยุบสบค และยกเลิกพรกฉุกเฉิน
ที่มีวัตถุประสงค์เพียงแค่ว่าจะจำกัดสิทธิเสรีภาพของกลุ่มผู้เรียกร้องทางการเมืองจะดีเสียกว่า
ยิ่งไปกว่านั้นค่ะวิธีที่ดีที่สุดที่ฉันคิดว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาควรที่จะทำ
นั่นก็คือลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจะเป็นคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติอย่างสูงสุดค่ะ